ช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะก็จะมี เทศกาลดนตรีโอ้เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ค่ะ

ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่เก้าแล้วบรรยากาศจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้กับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ อิงดาวทันจันทร์ค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศานะคะโอ้โหแอบมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะ
ก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อแฟนๆนะคะที่มาปักหลักเฝ้ารอชมศิลปินที่ชื่นชอบค่ะ
เปิดเวทีมอบความสนุกตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดค่ะ
ที่แอบมาเรียกสายฝนเบาๆ พร้อมพาแฟนๆ ละละลอยไปทั่วทั้งเขาค้อเลยทีเดียวค่ะ
ขึ้นมาสูงๆพร้อม
ต่างขนเพลงฮิตมาเอาใจแฟนๆให้ได้โยกย้ายกันค่ะ
ที่มันเปรียบดังคน
เธอ
ไม่เลือกเธอ ไม่ถึงเวลาต้องรัก
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าคนที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ปัดนับนับดูแล้วนะคะ นับจริงไม่จริงไม่รู้ แต่รู้ว่าประมาณหมื่นกว่าคนเลยทีเดียวค่ะ
และต่อไปค่ะจะมีศิลปินอีกมากมายนะคะที่มาจ่อคิวมอบความสนุกกันต่อนะคะ
อยู่กันไปยาวจนถึงเช้าเลยนะคะ
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ อิงดาวทันจันทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ขอบคุณมากเลยอิงดาวนะคะ ลมหนาวมาหุยถึงขนาดนี้ เลยนะเขาบอกว่า ยี่สิบเอ็ด
องศาน้องโชว์ให้ดูเมื่อตอนต้นแล้วก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายมาเลยเนาะ